คุณผู้ชมคะมีเรื่องของคนหายค่ะหายออกไปจากบ้านตั้งแต่สิบสองสิงหาคมนะคะที่จังหวัดเพชรบูรณ์แต่ประเด็นก็คือคนในครอบครัวคนใกล้ชิดเขามองว่าเป็นเรื่องอาถรรพ์เกี่ยวกับงูเจ้าที่ เพราะก่อน ใช่ค่ะนี่คือคนหายคือก่อนที่เขาจะหายไปเนี่ยเขา ไปฆ่างู งูเจ้าที่เหรอ อ่า ครับ อืม แล้วเอางูมากิน หลังจากนั้นเนี่ยหลอนว่าอุ้ยงูมาเต็มบ้านเยอะแยะเต็มไปหมดซึ่งไม่ได้มี

ทูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางอะค่ะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปไปคุยกับหลานสาวของป้าสำอางที่หายตัวไปนะคะ
วันนี้ก็นำภาพถ่ายไปติดเอาไว้เผื่อใครเจอจะได้แจ้งเบาะแส
หลานสาวคนนี้เนี่ยก็บอกว่าตอนนี้คนที่บ้านเครียดมากไม่รู้ว่าแกหายไปไปอยู่ที่ไหนยังไง
เป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้ก็เลยเชื่อกันว่าเป็นเรื่องลี้ลับอาถรรพ์
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะหายไปก็อาการปกติทำมาหากินได้เหมือนคนทั่วไป
แต่ไปฆ่างูเหลือม เอาเนื้องูเหลือมมากินเขาเชื่อกันว่าเป็นงูเจ้าที่
เพราะหลังจากฆ่างูแล้วกินงูนะอาการแปลกไปเลย
กลายเป็นคนหลงหลงลืมลืมความจำเสื่อมเดินเหม่อลอยนี่นะคะ
คือหลานสาวเนี่ยบอกว่าเมื่อช่วงสองปีก่อนป้าสำอางยังอาการปกติ
มีอยู่วันหนึ่งเจ้าของไร่มันสัมปะหลังต้องการคนงานไปถางย่าในไร่
ตัวหลานสาวกับป้าสำอางเนี่ยไปก็มีคนงานไปด้วยเป็นสิบคนนะคะ
ครับ ก็ไปรับจ้างสิบเอ็ดโมงหนึ่งในคนงานก็นอนพักได้ยินเสียงร้อง
ทุกคนก็เนี่ยตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นนึกว่าแตนต่อย แต่คนงานคนนี้บอกว่าเจองูเหลือมตัวใหญ่เลย
ขดตัวอยู่ในร่องมันพอได้ยินแบบนี้ป้าสำอางคนที่หายตัวไปอะนะคะ
ป้าสำอางไปเลย เอากิ่งมันสำปะหลังไปแหย่งูเหลือม พอได้จังหวะปุ๊บ คว้าหางงูแล้วเหวี่ยงงูฟาดลงกับดิน จนงูชักดิ้นเลยนะคะ ครับ
เพื่อนทุกคนตกใจ เพื่อนแบบอยู่กันเป็นสิบคนนะคะคนงานที่ไปทำงานด้วยกัน ตกใจแล้วก็ห้ามว่าอย่าทำแบบนี้
ป้าสำอางเอาเคียวเกี่ยวย่าค่ะสับคองูเลือดสาดเลยนะคะ งูเนี่ยตาย ก็เอาไม้เนี่ย สอดหามออกมาออกมาจากป่า
มาที่บ้านบ้านห่างจากป่าไปสักห้าร้อยเมตร พอมาถึงบ้านปุ๊บป้าสำอางคนนี้ค่ะ ถลกหนังงูเหลือม ทำเองหมดเลยนะคะ ครับ
ฆ่างูถลกหนังงูสับงูเป็นท่อนเอาไปย่างเอาไปต้มแล้วนั่งกินอยู่คนเดียวอันนี้หลานสาวเล่าให้ฟัง
พอกินงูปุ๊บ อาการเปลี่ยนไปเลย เหม่อลอยหลงลืมเดินหายไปจากบ้านบ่อยๆแต่ก่อนหน้านี้ก็เจอตัวนะก็พากลับมาบ้านนะคะ ครับ
ถึงขั้นญาติญาติไปดูหมออะ หมอก็บอกว่าหมอดูบอกว่าก็สงสัยงูที่กินไปคืองูเจ้าที่ให้ไปทำพิธีขอขมานะ
เขาก็ทำนะคะเขาก็เชื่อนะคะก็ไปทำพิธีกันแต่มันก็มีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นอะ
ระหว่างทำพิธีเนี่ยค่ะก็มีญาติคนหนึ่งมีอาการแปลกไปเลย
จากนั่งอยู่บนโต๊ะดีดิ้นอยู่กับพื้น
เลื้อยคล้ายกับงูทุกคนตกใจก็พยายามจะขอขมาพยายามจะทำพิธี
แต่ญาติคนนี้ก็พูดออกมาว่าทำไมคนที่ฆ่างูไม่มา
ทุกคนต้องกลับไปรับตัวป้าสำอางมาทำพิธีขอขมานะ
ทุกอย่างถึงจะสงบลงก็เลยเชื่อว่าเนี่ย
ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ป้าสำอางหายตัวไปจากบ้าน
อาจจะเป็นเพราะฆ่างูและกินงูและงูนั้นอาจจะเป็นงูเจ้าที่ค่ะ

เป็นเป็นแล้วก็ อยู่ดีๆก็ เดินไปอะไรไปบ่นไป แล้วก็ไปเรื่อยๆ มาเป็นเป็นมากอยู่ มากที่สุดในปีเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเดือนกุมภาเนี่ยยายสำอางเนี่ยเขาเอาไม้ต้นมันนะไปแย่งูเหลือมงูเหลือมแล้วเขาก็ออก ขยายตัวออกแล้วตอนนี้เขาจับหางนะตีใส่ขี้ดิน
เขาก็เอาไปวางไว้วางไว้ท่านก็เลยบอกว่าแล้วไปทำเขาทำอะไร
เขาไม่ได้ทำอะไรเราเขาก็ไม่พูดเขาก็ไม่อะไรเขาก็เฉย
อันนี้ไอ้งูมันกระดูกเด็กเราก็เลยบอกให้เขาน่ะไป
ไล่งูไปไอ้งูตัวนั้นเขาก็ไม่ไปเขาก็กระดุกดิกอยู่
ตอนนี้เขาเห็นงูดุกดิกเขาก็เลยเดินมาเขาก็เอาเขียวมาฝันคองู
ฉันก็เลยเรียกบอกอ้ายชิบหายไปหาเขาอะไรเขาก็ฟันเขา
เลือดเขาก็ไหล ก็จับงู จับงูตัวนั้นน่ะนอนขดใส่แล้วเขาก็เอาขือ
เครือเถาวันน่ะผูก แต่ตอนเที่ยงเขาก็กระเตงมาบ้านเขาหลังที่ไม่มี
ตอนนี้เขาลื้อแล้วบ้านเขาอะไม่มีที่อยู่แล้ว อืมเราก็เลยเชื่อว่าเขาอาจจะไปทำงู
นี่แหละ จ้ะ ทำนี่คือก่อนก่อนก่อนจะเขาจะหายใช่ไหมกี่วัน
ก่อนกินปลาเป็นปีเขาถึงเป็น ป้าสำอางนี่ปกติแกต้องมีคนดูแลรายวันนะ
อืมที่บ้านเขาก็จ้างเอาไว้นะครับเป็นป้าข้างบ้านช่วยดูแลให้นะ
ซึ่งบอกว่าป้าสำอางหายไปตอนเที่ยงสิบสองสิงหาคมตอนเช้าเนี่ย
คนที่ดูแลเขายังอยู่ด้วยกันอยู่เลยนะ พอเที่ยงเที่ยงเนี่ย ค่ะ
อาบน้ำทำกับข้าวอะไรให้กินเสร็จหายไปเลยไม่เจอแล้วนะครับ
มีคนบอกว่าเห็นเดินไปทางหลังบ้านแล้วก็เนี่ยฮะยังหากันไม่เจอ
แต่ทางสมาชิกอบตท้ายดงเนี่ย ในพื้นที่ที่ป้าสำอางอยู่เนี่ย
บอกว่าป้าสำอางเนี่ยแกหนีออกจากบ้านไม่ต่ำกว่าสี่ครั้งแล้วนะ
เท่าที่จำได้นะครับ ครั้งที่ไปไกลสุดเนี่ย
เคยเดินจากบ้านไปถึงนู่นนะฮะเขตตัวเมืองพิจิตรที่ตะมนต์หัวดง
นะระยะทางจากบ้านก็ห่างสี่สิบกิโลเมตรไปคนเดียวเดินเท้าเปล่าด้วย
ไปเนี่ยประมาณอาทิตย์กว่าถึงจะเจอตัวนะครับโชคดีครั้งนั้นคนแถวนั้นเขาจำได้ว่า
อันนี้ป้าสำอางนี่เขาก็ติดต่อญาติให้มารับกันไปนะฮะ
จากบ้านบ่อยจังเจ้าหน้าที่บอกว่าแกจะแบบเบลอแล้วก็จะบอกว่ามีคนมาบอกว่าไม่ให้นอนที่บ้าน
ก็เลยอยู่บ้านไม่ได้ก็เลยต้องเดินออกมา
คือถามเขาก็ มันยังไงเหมือนคนแบบ คำตอบก็คือหมายถึง อืม มันนอนไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรแกก็พูดเหมือน มันให้กูมามันไล่กูมาอะไรก็ไม่รู้นะแกก็พูดของแกไปอะฮะเหมือนเหมือน จับต้นชนปลายไม่ถูกแต่บางครั้งก็คุยรู้เรื่อง นะครับ บางครั้งก็คุย

ดาจะว่าบ้านี่งงบางคนก็ว่าเฮ้ยเขาบ้างงเลยคุยรู้เรื่อง แต่อยู่ๆแกก็เดินแกไปถอนหญ้าหักข้าวโพดเขาไปอะไรไปเขาก็โทรมาบอกอ้าวคนดงหลงมารับทีอะไรเงี้ย เราคุยกับท่านเจ้าวาดวัดเขาหม้อสามัคคีนะฮะ
วัดในพื้นที่นะครับหลวงพ่อท่านบอกว่าคือเรื่องนี้เนี่ย
ถ้าจะไปโทษงูเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่นะ คือเรื่องฆ่าสัตว์เนี่ย ค่ะ
อันนี้มันเป็นบาปอยู่แล้วแต่ถ้าบอกว่าเพราะกินงูเจ้าที่
ก็เลยมีปัญหาอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่หรอกมันเป็นเรื่องของจิตใจของคนหรือเปล่า
นะพระท่านบอกนะครับ ค่ะ ส่วนชาวบ้านแถวนี้ที่เราได้คุยด้วยคนนึงนะครับ
บอกว่าแถวบ้านดงหลงเนี่ยจะมีสารปู่แดงอยู่
ซึ่งตรงเนี้ยมีความเชื่อเรื่องงูเจ้าที่นะครับ เวลาจะทำอะไรกันเนี่ย
ชาวบ้านต้องบอกต้องกล่าวไม่งั้นเจองูเจ้าที่ครั้งหนึ่งเคยไปหา
ไปหักข้าวโพดอยู่ดีงูเลื้อยมาอยู่ในตระก้า
ต้องพูดกับงูต้องบอกกับงูงูถึงเลื้อยไปต้องบอกเจ้าที่นะครับ
ส่วนความเชื่อว่า ป้าแกหายไปเพราะไปกินงูเหลือมงูเจ้าที่เนี่ย
ทีแรกก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งค่ะแต่พอกินงูที่เป็นงูเจ้าที่เข้าไป
แกมีพฤติกรรมเหมือนงูเลยนะป้าสำอางเนี่ยชาวบ้านบอก
ชอบเอาผ้าโพกหัวเดินเลื้อยเหมือนงู อาจจะใช่หรือเปล่าก็ได้
ก็อาจจะเป็นไปได้อันนี้ชาวบ้านบอกนะฮะ
ญาติพี่น้องเขาเตือนแล้วใช่ไหมคะแบบไปทำไปถางย่าป่ามันอย่างเงี้ย
อ่าเขาเตือนบอกว่าอย่าไปฆ่าเขานะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็คือเหมือนว่าห้ามเขาไม่ฟังอะพอเขาแงะไปอีกทีเขาจัดการฟันคอแล้วอะ
ฟันคอแล้วเขาก็แบกเอามาบ้านเลย เขาก็เอามากินเอามาทำแบบฉีกเป็นชิ้นขาว
ไว้ทำกินเขาเลยให้ใครก็ไม่มีใครกินเพราะเขารู้ว่าเป็นงูเจ้าที่ ค่ะ
พอตั้งแต่นั้นน่ะเขาก็เป็นมาเลย แม้ว่าจะหายไปนานแล้วนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังหาอยู่นะครับ ทางพื้นที่ทางอบตทางปพนะครับ ค่ะ
กู้ภัยวังโป่งรวมใจทั้งเพื่อนบ้าน หากันทุกวันนะครับ
แยกค้นหาในพื้นที่อย่างพื้นที่เป้าหมายที่ทับคอพิจิตร
ที่ป้าแกอาจจะเดินไปก็ได้นะครับเขตพื้นที่ติดต่ออำเภอวังทรายภูล
จังหวัดพิจิตรก็ไปไปหานะฮะ
จุดสงสัยในหมู่บ้านจุดใกล้เคียงไปหมด

ยังมีเบาะแสว่ามีคนเห็นป้าสำอาง
ที่พื้นที่ตะบนเขาทรายอำเภอทัพคล้อพิจิตร

ป้าสำอางนะฮะตามภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับ

คุณผู้ชมคะเราก็ไปสอบถาม
สัตวแพทย์สวนงูสถานสวภาสภากาชาติไทยมาให้ด้วย
เราอยากให้ดูในมุมตามหลักวิทยาศาสตร์ด้วย

เนี่ยค่ะคือสัตวแพทย์ก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
ไม่น่าจะเกี่ยวกับการกินเนื้องูค่ะ
เพราะปัญหาของการกินเนื้องูส่วนใหญ่เนี่ยนะ
ก็จะเป็นเรื่องของการติดเชื้อพญาติ
แบคทีเรียจากการปรุงไม่สุกหรือว่ากินดิบนะคะ
คือเชื้อพญาติอาจจะมีการแพร่ฝังตัว
อวัยวะภายในต่างเช่นระบบทางเดินอาหารตาสมอง
เพราะว่าอย่างหลายประเทศเขากินเนื้องูกินอะไรดิบ
จะมีปัญหาเรื่องแบบนี้นะคะอาจจะท้องเสียอาจจะอะไร
แต่ถ้าถามว่ากินเนื้องูแล้วจะทำให้มีอาการหลงลืม
เหมือนป้าสำอางกลายเป็นผู้ป่วยอัลไซเมอร์
ความจำเสื่อมเนี่ยมันเกี่ยวไหมครับคุณหมอก็บอกว่าเท่าที่ศึกษาเนี่ย
ไม่มีข้อมูลนะว่ากินเนื้องูแล้วจะเกี่ยวกับโรคอัลไซเมอร์
เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาให้ทีมข่าวของเราเพิ่มเติม
ตามหลักวิชาการยังไม่มีในประเด็นนี้นะคะ